คุณผู้ชมตามกันต่อหน่อยนะคะสำหรับพ่อไม่รู้ว่าป่วยทางจิต
หรือว่าเมายาเสพติดที่ฆ่าลูกวัยสามขวบน้องเปียโนค่ะทั้งเอาดินยัดปาก
จมูกยัดตานะคะล่าสุดวันนี้เนี่ย
ก่อนที่ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังเขายังคงอยู่ในสภาพที่
ใช้คำว่ายังไงดีอะชิลเหรอหรือสบายใจดีเพราะว่าจังหวะที่ตำรวจนำตัวที่จะไปฝากขังอะ
อืมเขาก็ยังนั่งกระดิกเท้าสบายใจเหมือนว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ง่วง นอนเลยลูกนอนเลย โอ้ยสบายใจ

นี่คือที่สถานีตำรวจสพลาดยาวนะคือผู้สื่อข่าวก็พยายามจะพูดคุยสอบถามแหละสักพักนึงเขาก็เอานอนลงไปเลยนอนแล้วก็แกว่งเท้าประหนึ่งว่าเออเหมือนจะสบายใจหรือยังไงก็ตอบไม่ได้จริงแต่หลายคนที่เห็นสภาพเขาวันนี้เนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะพี่อุ๋ยบอกว่าเออคือถ้าเป็นคนปกติอ่ะมันคงไม่ได้ขนาดเนี้ย
คือถ้าเป็นคนปกติคงไม่ชิลขนาดนี้อะ คือเขาต้องเป็นอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
รณชัยปานนท์หรือว่าเจมส์นะคะผู้ต้องหาฆ่าลูกสาวแท้ๆของตัวเองน้องปิโนวัยสามขวบค่ะ
ถูกนำตัวขึ้นรถควบคุมเพื่อจะพาไปส่งฝากขังศาลจังหวัดนครสวรรค์
ข้อหาฆ่าคนอื่นตายโดยเจตนานะคะ ก็อย่างที่เห็นภาพนี่แหละค่ะ ระหว่างรอรถออกเนี่ยเขาก็นอนลงไปกระดิกเท้าแบบสบายใจ
ทีนี้บรรยากาศถ้าไล่ย้อนกลับไปตั้งแต่เช้าที่ผ่านมานะคะ มีญาติของนายเจมส์เดินทางมาเยี่ยมเนี่ยสามคน เอาอาหารเอาน้ำมาให้ เอาเงินมาไว้ให้นายเจมส์เนี่ยพกติดตัวบางส่วน
แต่ไม่มีแม่ของน้องเปียโนหรือว่าอดีตภรรยาของนายเจมส์มาเยี่ยมนะคะแน่นอนแหละเพราะเขาเลิกรากันไปแล้วถูกไหมเขาแยกกันอยู่แล้วอะค่ะและแน่นอนยิ่งมาทำลูกเขาตายเนี่ยเขาบอกเขายังโกรธอยู่มากเขาไม่ไหวที่จะมองหน้าจริงๆส่วนสภาพนายเจมส์ก็อย่างที่เห็นนะคะลักษณะตำรวจเขาบอกว่าเหมือนจะหลอนน้อยลงแล้วนะเพราะว่า
เหมือนจะหล่อลดลงแล้ว สีหน้าก็ดูเรียบเฉย แต่เขายังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่าเขาไม่ได้ฆ่าลูก เขาถูกผีอีแก่หลอกในไร่มัน

ยืนยันเนาะ เรา อยากจะบอกอะไรแกพี่สาวไหม น้องเปียโนเนี่ย ไม่มีอะไรจะบอกครับเพราะเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วครั้งสุดท้ายเราอยากบอกอะไรไหม

เสียใจกับเหตุการณ์นี้ครับ
เราวิ่งหนีเราคิดอะไรอยู่ที่เราอ้างว่าเป็นผีอะ
ผู้สื่อข่าวเราได้คุยกับลุงของนายเจมส์ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าวันนี้ก็ได้คุยกับเจมส์อยู่เหมือนกัน
ก็ถามเจมส์นะลุงที่น่าจะเป็นลุงหนองแหละ

ก็ถามว่าเจมส์ตกลงยังไงใครฆ่าน้องเปียโน

ยังยืนยันคำเดิมทุกอย่างตั้งแต่พูดวันแรกว่าเขาไม่ได้ทำ
มันมีผีหญิงแก่อุ้มเปียโนออกไปแล้วก็เขาวิ่งไปช่วย
แต่พอผีหญิงแก่หลอกเขาก็เลยวิ่งหนีไปแล้วก็ทิ้งลูกเอาไว้กลางไร่
คือเรื่องผีเนี่ยผมว่าตัดทิ้งไปเลย
แต่ถ้าในเจมส์จะจะปฏิเสธอยู่จะด้วยอาการทางจิตประสาทจะหลอนไม่หลอนอย่างไรเนี่ยนะ
ผมว่าก็ตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่ยาก
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงแหละทางแม่ของนายเจมส์หรือว่าย่าของน้องเปียโนเองอะ
เขาก็บอกชัดเจนแล้วว่าเขาเห็นกับตาเลยว่าเจมส์นั่นแหละที่เป็นคนอุ้มลูกวิ่งออกไปทางไร่มัน
ตำรวจก็บอกว่าพยานบุคคลพยานแวดล้อมพยานหลักฐานมันชี้ไปที่เจมส์คนเดียว
คือที่เขาเห็นเนี่ยคือเห็นวิ่งแล้วก็หายไปท่ามกลางความมืดใช่ไหม
ตามไปเจอเด็กอีกทีคือเด็กเสียชีวิตแล้วใช่ค่ะมีดินอุดปากอุดจมูก
ซึ่งเอาละอาจจะไม่มีใครเห็นในเจมส์ว่าตอนนั้นทำอะไรกับลูก ท่าน จังหวะกระทำใช่ไหมคะ

ก็ต้องไปดูหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ว่ามันมีร่องรอยการบีบการอะไรยังไงหรืออะไรต่างนานา
ถ้าตามเนื้อตัวน้องเปียโนมันมีรอยนิ้วมือ
หรือว่าอะไรที่เป็นของในเจมส์มันก็อาจจะพิสูจน์ได้